การที่พิจิตรกันก่อนนะครับมีการไปพบศพชายชาวต่างชาติ
มีรอยสักนะฮะถูกเผานั่งยางครับคุณผู้ชม
เมืองต้นก็คาดว่าคนร้ายเป็นชาวอิตาลีแล้วก็มีความขัดแย้งกันเรื่องของชู้สาวครับ
พลตำรวจตรีธวัชชัยมวลนารานะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยทางด้านชุดสืบสวน
ก็ประชุมกันที่สถานีตำรวจภูทรบึงนามรางเพื่อคลี่คลายคดีครับ
หลังไปพบศพผู้เสียชีวิตถูกเผานั่งยังเหลือแต่ชิ้นขาเท่านั้นนะครับ

เหตุเกิดที่บริเวณป่าละม้อข้างอ่างเก็บน้ำบ้านบึงทัพจันทร์ที่อำเภอบึงนารางครับ
โดยตำรวจก็ได้ตั้งเงินรางวัลสองหมื่นบาทให้กับผู้ชี้เบาะแส
และเมื่อวันที่ผ่านมาตำรวจและทหารได้เข้าไปตรวจค้นบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สามสิบสอง ปี
ซึ่งเธอนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ครับ
ทางการสืบสวนพบว่าหญิงคนนี้คบกับแฟนชาวต่างชาติสองคน
คนแรกชื่อนายคูเซเป้สเตฟานีอายุ หกสิบเอ็ด ปี เป็นชาวอิตาลี แล้วก็หายตัวไป
แต่ว่าจากการเข้าไปตรวจค้นไม่พบผู้ต้องสงสัยครับ
โดยผู้เป็นแม่ก็แจ้งว่าลูกสาวเดินทางไปกรุงเทพมหานครกับแฟนนุ่มอีกคนนึงอายุ ยี่สิบสี่ ปี

ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนกำลังประกบติดตามตัวหาทั้งสองตัวนะครับ
สำหรับผลการเข้าตรวจค้นค่ะ พบหลักฐานต่างๆที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิต
หนังสือเดินทางของนายคูเซเป้ชาวอิตาลี
รวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้ต่างที่ถูกซุกซ่อนอยู่บนเพดาน
อกจากนี้บริเวณรอบบ้านพักยังพบคราบเลือด
เศษเส้นผมในกองไฟกันไกลกุญแจ ยางรถยนต์
รองเท้าแล้วก็ถ่านสำหรับก่อไฟ
แผ่นรองเท้ารถยนต์ที่มีรอยคล้ายคราบเลือดค่ะ
ตำรวจก็เก็บหลักฐานต่างๆส่งตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อจะหาความเชื่อมโยงทางคดีแล้วนะคะ
ว่าเบื้องต้นนั้นคาดว่าผู้ตายจะเป็นชาวอิตาลีครับ
สาเหตุมาจากเรื่องของชู้สาว
ทางด้านของผู้หญิงนั้นคบต่างชาติ

อาจจะมีการไปผัวพันกันแล้วก็ไปหักหลังกันในเรื่องของยาเสพติดด้วยหรือเปล่านะฮะ
ตอนนี้ตำรวจก็ประสานไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองที่คาดว่าผู้ต้องสงสัยจะหลบหนีไป
แต่ก็ยังไม่เจอตัวแล้วก็แจ้งไปทางสถานทูตเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนแล้ว

แต่ว่าจากการสอบสวนค่อนข้างจะชัดเจนแล้วครับว่าว่าเป็นใครแล้วก็ดำเนินการจะทำอย่างไรต่อไป
แต่เพียงเรื่องของการรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนก่อน
ก่อนจะมีการออกหมายจับต่อไปครับ